เขาบอกว่าโจรขึ้นบ้านสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้บ้านหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่รอโจรนะคะเขาเผาบ้านตัวเองค่ะ
เผาบ้านตัวเองแล้วตัวเองก็ยืนเนี่ยคุณเห็นเขาคุณเห็นเขาสูบบุหรี่นี่ไหม
สูบบุหรี่อยู่ด้วยนี่เขานั่งสูบบุหรี่แล้วก็ดูบ้านตัวเองถูกไฟไหม้
ดูเจ้าหน้าที่ดูเพื่อนบ้านช่วยกันดับไฟ อ้าวแล้วมันไม่ดับไฟอะ
เขาจุดไงคะเขาเป็นคนจุดเองเขาอยากให้มันไหม้
เพราะอะไรอะ เดี๋ยวไปดูแต่ดูเหตุการณ์นี้ก่อน
ง่าย เออ โนมือเด้งอ้อยแต่แค่คนนี้นวลดี แค่แต่แท้รถมอมรันลวดจ้า
นี่ค่ะชาวบ้านเขาวิ่งวุ่นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งวุ่นดับกันโกลหน
ไฟก็โหมไหม้บ้านทั้งหลังแบบนี้อะค่ะลักษณะคือเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ
ดูไฟ ไฟไหม้หนักมากค่ะ
นี่อบตก็มาตำรวจสพสตึกก็มา
คนก่อเหตุก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ

แล้วก็มองไฟที่กำลังไหม้บ้านตัวเองไปเรื่อย

แล้วใจเย็นมากเลยบ้านไหม้จะทั้งหลังแล้วนั่นน่ะ
อืม ตำรวจก็คุมตัวในออยไปสอบปากคำที่สภ.สตึกนะคะว่า

ทุกคนก็มีคำถามเหมือนที่คิงถามเมื่อกี้แหละว่า
เผาบ้านตัวเองทำไมนะคะ
เราก็ส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
หลังจากที่ตำรวจเขาคุมพื้นที่ได้แล้วเนี่ย

ใช่มันไม่เหลืออะไรเลยเพราะเป็นบ้านปูนกึ่งไม้

ทีมข่าวเราได้คุยกับคุณพิงนะคุณพิงเป็นเพื่อนบ้านก็บอกว่า

เผาบ้านตัวเองแบบนี้มาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วแต่ครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็พยายามช่วยกันดับไฟเนี่ยเอาจริงจริงนะเพื่อนบ้านที่อยู่
ระแวกใกล้เคียงเนี่ยหลับกันไม่เต็มตาเลย
วันดีคืนดีจุดไฟเผาแล้วมันจะลามไปอีกไงนี่ล่าสุดครั้งนี้เผาวอดเลยทีเดียว
ไม่มีโทรศัพท์ เพื่อนบ้าน เราเราวิ่งดับทั้งสามรอบเลยไหม
ตกรอบแรกเป็นไงบ้าง รอบแรกก็ไม่ไม่ไหม้เท่านี้ค่ะ
แค่ควันออกเฉย รอบที่สองก็ไหม้ไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งแล้วเหรอค่ะเราเป็นไงเรานอนบ้านใกล้เรือนเคียง
เรารู้สึกยังไงนอนหลับไหมวันหนึ่ง ก็ไม่ไม่หลับไม่สนิทกับป้ากลัว
พากลัวไปเลยเหรอ ค่ะ แล้วมันยังไงเราอยู่ปุ๊บเราได้ยินเสียงยังไง
มองไปเห็นควันขึ้นแล้วก็ไฟลุกป้ามองไปกำลังจะจะติดเตาทำกับข้าว
มองไปอ้าว ลุก บึดเลย ทีมข่าวเราไปไล่ตรวจสอบดูนะคะ
ก็พบว่าถ้าตามช่วงเวลาเนี่ยหกโมงเจ็ดนาทีช่วงเย็นนะคะในออยเนี่ย
จุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วมาที่นี่ค่ะมาร้านขายของชำที่อยู่ห่างจากบ้านไปสองร้อยเมตร
คุณดูอากับกิริยาเขานะคะเดินมาแบบชิล เลือกซื้อของค่ะคิง
อ๋อมาเลือกซื้อของ หกโมงเก้านาทีเห็นยืนจุดบุหรี่สูบซื้อของต่อเนื่อง
หยิบนู่นหยิบนี่แบบใจเย็นเลยแหละจนหกโมงสิบสองนาทีออยซื้อของเสร็จ
ก็กลับไปดูบ้านตัวเองที่ถูกไฟไหม้อะค่ะ นี่ ยังคงเดินอย่างชิวนี่นี่คือจุดไฟไปแล้วนะ
นี่จุดไฟแล้วด้วย ไฟกำลังโหมอยู่ที่บ้านเลยนะแต่นี่เขาเดินห่างจากบ้านมาสองร้อยเมตร
ร้านขายของชำเพื่อซื้อของ เราไปคุยกับคุณดอกจันนะคะ ทำไมใจเย็นจัง
ญาติของออยก็ถามว่า คุณพี่มันเกิดอะไรกันขึ้นอะ
ที่คนคนหนึ่งจะเผาบ้านตัวเองจนทำให้ตัวเองไม่มีที่อยู่ที่นอนเนี่ย
คุณดอกจันทร์บอกว่าปมเหตุเนี่ยมันเครียดเครียดเรื่องอะไรอะพี่
เครียดประชดเมียเก่าเมียเก่าไปมีผัวใหม่
มันก็เลยเครียดแล้วก็เครียดที่ต้องอยู่คนเดียวไม่มีคนอยู่ด้วย
แล้วมาเผาบ้านของตัวเองเนี่ยนะ โอ้โหประชดอย่างนี้เหรอฮะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ประชดเมียหรือประชดตัวเองหรือยังไงนะคะ
คือในออยกับเมียเนี่ยอายุประมาณสามสิบหกปี
ก็เคยอยู่กินด้วยกันจนมีลูกสี่คนนะคะแล้วก็เพิ่งเลิกกันไปได้ประมาณสักปีสองปี
ลูกสามคนเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพส่วนลูกสาวคนเล็กก็อยู่บ้านภรรยาเก่า
ทีนี้พอเลิกกันไปแล้วเนี่ยภรรยาเก่าเนี่ยก็ชอบมาหาในออยที่บ้านอยู่บ่อย
มาขอเงินถ้าไม่มีก็มาเอาของกิน
ซึ่งที่ผ่านมาลูกที่ทำงานเนี่ยก็ส่งเงินมาให้พ่อกับแม่เป็นรายเดือน
แต่ไม่รู้ว่าส่งมาให้เท่าไหร่ที่รู้ก็คือภรรยาเนี่ยจะเอามาให้นายออยเดือนละร้อยสองร้อยบาทอะค่ะ
โอนไปทางแม่เขาค่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาฝากมาเท่าไหร่
ก็เขาก็มาแบ่งทางนี้แต่ละร้อยสองร้อยหรือเพราะว่าทางนี้เขาก็ไม่รู้ว่าลูกฝากมาเท่าไหร่อะค่ะ
ทางนู้นจะเป็นคนดูเงิน จ้ะ ที่เขามาเนี่ยเขาไม่ได้เอามามาเอาเงิน
บางครั้งก็มาเอาบางครั้งก็มาให้แต่ไม่รู้ว่าเขาส่วนมากจะมาเอาเยอะกว่า
ทีมข่าวก็เลยลองไปคุยกับภรรยาเก่าในออยหน่อยสิอืม
แพร่เก่าในออยตอนนี้เนี่ยเธอมีสามีใหม่แล้วนะคะ ครับ
อยู่ห่างจากบ้านนายออยห้าร้อยเมตรค่ะอุ้ย
คุณคำพองเธอบอกว่าก็ อุ้ยคบหาอยู่กินกับออยมาเนี่ย
สี่สิบปีเลยนะ ไม่น่าถึงสี่สิบปีนะคะ
น่าจะสี่ปีสี่สิบปีนี่แปลว่าเขาอายุสามขวบเลยนะคะ
ขออภัยคุณผู้ชมหลายปีอยู่แล้วค่ะ
สักสี่ปีห้าปีได้ซึ่งเธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ออยก็เป็นคนอารมณ์ร้อนนี่เพิ่งเลิกกันได้ไม่นานเอง
แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันปกติเพราะว่าในออยเนี่ย
ให้ตามไปเอาเงินค่าเลี้ยงดูลูกคนเล็กวัยสามขวบเธอบอกเธอไม่ได้ไปขอ
แต่ออยเป็นคนบอกให้เธอไปเพื่อไปเอาเงินเพื่อเลี้ยงดูลูกคนเล็ก

นั่นแหละเขาบอกให้ไปเอาเองอ่า
ไม่ใช่ทางนี้ไปขอไม่ใช่ ตัวเขาบอกเอง อ๋อไม่ใช่
คือให้ไปเอาเงินมาส่งเสีย ค่ะ คนเล็ก ค่ะ ซึ่งเราไปขอไปอะไรหรือไป
เขาก็บอกว่าถ้าลูกไม่มีเองก็ไปเอากับกูแกบอก อืม
ปีที่ผ่านมาแกก็ให้ตลอดบางทีแกก็ไม่ค่อยมีบางทีทางนี้ก็เอาไปให้แก
ก็มีเหมือนกันมีเวลาไม่มีใช้ทางนี้ก็เอาไปให้
เวลาลูกส่งมานี่ก็เอาไปให้แก เธอยอมรับว่าหลังเลิกกับนายออยเนี่ย
กับสามีใหม่ก็คุยกันปกติเพราะเป็นเพื่อนบ้านกันไงนึกออกไหม
บ้านใกล้กันด้วยไงห่างกันแค่ห้าร้อยเมตรมันก็เห็นกันอยู่
ต่อให้ไม่อยากเห็นก็ต้องเห็น และสามีใหม่ของของเธอก็เป็น
คนในหมู่บ้าน เออคนในหมู่บ้านก็รู้จักกันหมดเอางี้ดีกว่า
มันเลยทั้งบาดตาและบาดใจ เออแต่เธอบอกเธอไม่รู้นะ
ก็ไม่เห็นเขามีปัญหาอะไรกันก็เลยไม่รู้ว่าที่ออยเผาบ้านเนี่ย
จะเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ส่วนในออยตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล
เพราะว่าเครียดค่ะแล้วไม่ได้เครียดธรรมดา
มีอาการเส้นเลือดในสมองตีบด้วยนะคะส่วนเรื่องการดำเนินคดีเนี่ย
ไม่มีใครติดใจเอาความเพราะว่าคือเขาไม่ได้ไปทำทรัพย์สินใครเสียหายไง
ทำแต่ทรัพย์สินตัวเองที่เสียหายค่ะ
ว่าเดี๋ยวหลังรักษาตัวเสร็จเนี่ยพี่สาวของนายออยก็น่าจะมารับตัวไปอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
อยู่กับคนที่เขารักเรา แล้วก็เราก็ต้องรักแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย
พี่ยังมีลูกนะแล้วก็ต้องดูแล สุขภาพด้วยอย่าสูบจัดเพราะว่าอันตรายนะครับ ใช่ นะคะ